ก็ความพร้อมล่าสุดเนี่ยเก็บตัวฝึกซ้อม
เตรียมจะเจอกับทางคาลอสควยดาร์ดนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่าง
รุ่นซุปเปอร์ไฟเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ที่ศรีสะเกษเนี่ย
เคยเป็นแชมป์โลกรุ่นนี้มาสองสมัยนะครับชกกันที่อเมริกา
วัน วันที่หกกุมภาพันธ์นะครับในช่วงเวลาสายๆบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดนะครับคือช่วงสายวันอาทิตย์
ศรีสะเกดก็ซ้อมมาเป็นปีแล้วนะครับก่อนจะรู้มีไฟล์นี้
แล้วก็มาเร่งในช่วงท้ายเนี่ยนะครับลงดวงไปเรียบร้อยหมดแล้ว
จากมีการชนกันแล้วศีรษะแตกนะครับแต่ครั้งนี้แหลมมั่นใจมาก
ผมก็เก็บตัวที่ค่ายมาตลอด

ต่อยกับคาร์ลอสโคดาส

ยังไงผมต้องเอาเข็มขัดกลับมาเมืองไทยให้ได้ครับ
ผมว่าคุณอะน็อกผมไม่ได้แน่นอน ผมเนี่ยจะน็อกคุณให้ดูครับผม
ภายในยก ยกเก้าครับผม น็อกแน่นอน คอยดูครับผม ก็ติดตามความมันก็ได้นะครับ ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเน้นย้ำนะครับ ช่วงเช้าวันอาทิตย์ หก กุมภาพันธ์วันนี้หมด